คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีของเด็กไทยในบ้านเรากันบ้าง
เด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
เด็กไทยบ้านเรามีความสามารถมากมายเลย
อย่างเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องเพลงนะคะ
เรียนอยู่ชั้นปห้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสองค่ะ
คว้าแชมป์จักรยานเสือภูเขาอันดับสี่
ชิงแชมป์ประเทศไทยมาได้นะคะ
นี่คือเด็กหญิงนัทพัฒน์พิมแมนหรือว่าน้องเพลงอายุสิบปี
เป็นนักเรียนชั้นปห้าอย่างที่บอกไปนะคะ
อยู่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสองเทศบาลแปดจังหวัดอุดรธานี
โชว์ลีลาการปั่นจักรยานเสือภูเขาให้ทีมงานได้ชมกันนะคะ
หลังจากได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสี่คะแนนรวมสูงสุดห้าสนาม
จักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
น้องเพลงบอกเลยว่าความฝันของเขาเนี่ยนะอยากจะเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย
เพราะว่ามีน้องพลอยหรือว่านางสาววรินทรเพชรประพันธ์
จักรยานเสือภูเขาแห่งประเทศไทยแล้วก็เอเชียเป็นไอดอลของเธอ
จึงอยากวอนให้มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยสนับสนุนน้องหน่อยค่ะ
อยากเป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติค่ะ ตอนนี้ใครใคร
เป็นใครออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้หนูในการแข่งขัน
พ่อค่ะ ขอผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยสนับสนุนหนูค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยนะคุณพ่อของน้องเพลงเนี่ยเป็นผู้ที่สนับสนุนน้องเพลง

โดยคุณพ่อรับหน้าที่เป็นโค้ชในการฝึกซ้อมให้น้องเพลงเองเลยนะคะ
แต่ก็ยอมรับเลยนะว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปแข่งขัน
แต่ละครั้งมันสูงมากจึงอยากจะให้มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยสนับสนุน
เพื่อทำความฝันของน้องเพลงให้เป็นจริงนะคะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าเขาเองเปิดร้านขายพันไม้
อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีมีลูกด้วยกันสองคน
โดยน้องเพลงเป็นคนโตนะคะ
ยังไงก็ใครอยากจะสนับสนุนให้เด็กไทยเราได้มีโอกาส
แบบว่าโชว์ความสามารถในระดับสากลอย่างนี้

เด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง
เด็กไทยนั้นเก่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬานักกีฬา
แต่ขาดแค่นิดเดียวขาดเรื่องของการสนับสนุนเท่านั้นเอง
ถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องแน่นอนไปไกลแน่นะครับ